สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
วันนี้จะต้องออกมาเก็บดอกบัวแต่เช้าเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้วันวิสาขบูชาแล้วค่ะ
ต้องเตรียมดอกบัวไปวัดกันหน่อยแต่ทีนี้ดาวจะต้องออกมาแต่เช้าเลยนะคะ
เพราะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฝนเขาจะมาช่วงไหนแต่ปกติเขาก็มาช่วงบ่ายนะคะ
คุณผู้ชมช่วงนี้ฝนชุกนะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงขึ้นค่ะ
จะให้สังเกตแบบนี้นะปกติเนี่ยลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เขาอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
ช่วงนี้กำลังแรงขึ้นไม่ได้ปกคลุมเฉพาะฝั่งอันดามันเท่านั้น
ตอนนี้ข้ามแล้วค่ะข้ามไปนู่นสร้างอิทธิพลถึงอ่าวไทยแล้วค่ะ
ทำให้พื้นที่ริมชายฝั่งภาคตะวันออกและภาคใต้ฝนตกชุก
ฝนช่วงเช้าเช้าไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะแต่จะเริ่มก่อตัวในทะเลแล้ว
โดยเฉพาะเนี่ยอันดามัน หลังจากนั้นช่วงเที่ยงค่ะ
มาแล้วยกพลขึ้นบกค่ะภาคใต้ทั้งภาคแบบนี้นะคะ
รวมถึงพื้นที่อื่นไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคเหนือและภาคตะวันออก
แหมฝนเยอะเหมือนกันนะวันนี้แต่ว่าเป็นการตกช่วงบ่ายๆจนถึงช่วงค่ำนะคะ
คลื่นวันนี้คลื่นยังคงน่าห่วงค่ะทั้งสองฝั่งเลย
อันดามันและอ่าวไทยตรงนู้นนะคะเห็นสีน้ำเงินเข้ม
จุดนั้นมีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตรหรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะ
ฝนที่ตกลงมาแบบนี้อากาศดีขึ้นไหมอากาศดีขึ้นนะ
ช่วงที่ฝนตกเย็นแต่ก่อนฝนตกร้อนจัดเลย
รวมถึงพื้นที่ที่ไม่มีฝนพื้นที่ที่ไม่มีฝนส่วนมากจะเป็นภาคเหนือ
ฝั่งตะวันออกตรงนั้นแหละค่ะอากาศร้อนจัดเลย
อุณหภูมินู่นแหละ สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสนู่นแหละ